โมงกว่าแบบนี้นะคะพักเรื่องเครียด
พักข่าวสารเครียดมาอมยิ้มกันหน่อยดีกว่า
ในสีสันข่าวเช้าพี่ทิเป้รออยู่แล้วนะคะ

เช้าแบบนี้นะครับเราต้องเพิ่มความน่ารักนะครับ
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผมยามเช้าแบบนี้นะครับ
เรื่องสวยงามเรื่องความหามีเยอะครับผม
เรื่องแรกเป็นเรื่องของความสัมพันธ์
ระหว่างน้องหมากับผีเสื้อจะเป็นอย่างไรนั้น
เชิญชมได้เลยครับ
ถือได้ว่าเป็นความรักระหว่างผีเสื้อกับน้องหมานะครับ
อยากหยุดเวลาตรงนี้ให้นานที่สุด

น้องหมาน่ารักผีเสื้อก็น่ารัก
แหม คู่รักหวานแหวว

เมื่อผีเสื้อต้องลาจากบินไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
จะหลับไปถึงไหนหนอคุณพี่
รู้ไหมว่าเพื่อนเขาถ่ายรูปไว้หมดแล้ว
หลับลึกหลับจริงหลับนานจนเพื่อนแกล้งได้
แล้วจะตื่นเมื่อไหร่ล่ะครับ
อย่านะครับคุณพี่อย่าอย่าแกล้งผมแบบนี้สิ
ผมเป็นคนนะไม่ใช่ตุ๊กตา

นี่คือรสนิยมส่วนบุคคลนะครับ
ความสวยความงามไม่มีขีดจำกัด
อย่างรายนี้เธอชอบอำพันธ์
ที่เป็นซากดึกดำบันของยางไม้
พี่เขาก็เลยทำเลซินนำยุงมา

พอทาได้ที่เอายุงมาวางแล้วก็อบแห้ง
เล็บจึงออกมาแบบนี้
สุดยอดจริงสวยงามอีกต่างหาก
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ